โควิดตัวร้ายกลับมาเล่นงานคนในวงการอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างล่าสุดนี้นะคะนักร้องสาวน้องอิ๊งวรรณฑรค่ะ
ออกมาโพสต์ประกาศผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวนะครับ
บอกว่าเธอเนี่ยติดโควิดค่ะนะฮะ
ก็ออกมาชี้แจงข่าวนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งน้องอิ๊งวรรณฑรค่ะได้ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ

ซึ่งผลก็ออกมาเมื่อวันที่สิบตุลาคมพบว่าน้องพบเชื้อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเมื่อช่วงเวลาก็คือวันที่หนึ่งถึงแปดตุลาคมที่ผ่านมานี่นะคะ

และก็เพื่อเป็นการยืนยันให้แน่ชัดนะคะว่าตกลงพบหรือไม่พบนะคะ
อิ๊งก็เลยไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอผลตรวจอยู่นะฮะ
แล้วก็ระหว่างนี้ได้ทำการกักตัว

เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อความปลอดภัยกับทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องขอแจ้งให้ผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง
หรือว่าได้ใกล้ชิดทำงานเจอกันในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย

ให้กักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อต่อไปด้วยค่ะ

ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องอิ๊งกันเยอะเลยนะคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนศิลปินนักร้องที่สนิทกันค่ะ
รวมไปถึงแฟนคลับก็เข้าไปส่งกำลังใจให้กับน้องอิ๊งด้วย
บอกว่าให้น้องอิ๊งหายเร็วนั่นเองนะคะคุณผู้ชม

บอกว่ามีการฉีดวัคซีนมาแล้วถูกไหมพี่แจ๊
นะคะก็ได้พูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของน้องอิงนะคะ
อิ๊งยังบอกว่ายังทานข้าวอร่อยอยู่เลยนะคะ
เข็มมาครบตามจำนวนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็สรุปเลยก็คือตอนนี้รอผลตรวจนะคะ
ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากโรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็ผลออกมาติดไม่ติดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ถ้าสมมติสมมตินะ ถ้าติดนะคะก็เดี๋ยวจะแจงแจกแจงไทม์ไลน์นะคะแล้ว ก็สาเหตุที่ต้องไปตรวจใหญ่นะคะคือที่ผ่านมา หนึ่งถึงแปด เนี่ยตรวจ เอ ที เค ก็ คือ ใช่ ค่ะอืม อืม จ้ะ ค่ะ อา
เพราะว่าจะมีงานถ่ายโฆษณาก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ก็เลยไปตรวจใหญ่คุณผู้ชมปรากฏว่านั่นแหละค่ะ
พบเชื้อแต่ไม่มีอาการตอนนี้ก็ส่งกำลังใจแน่นอน

ทำไมฉีดวัคซีนแล้วยังติดอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม
ก็ต้องพึงระวังกันด้วยไม่ใช่ว่าเออฉีดวัคซีนแล้วคุณจะติดไม่ได้
ก็อาจจะติดได้นะคะเอาเป็นว่าระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ